คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องอย่าอายทำกินอย่ามินเงินน้อยใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยจริง
คุณผู้ชมค่ะอย่างนักแสดงรุ่นใหญ่คนนี้ค่ะพี่เอวีรชัย
ช่วงว่างจากงานแสดงนี่นะคะคุณพี่เขาบอกเลยว่าลุยธุรกิจนะ
เล็กเอก็ทำเนี่ยเห็นหน้าแล้วอ๋อก็เลยคุณพี่เขาผลงานเยอะ
นักแสดงที่เราพูดถึงนี่แหละค่ะคุณพี่เอวีรชัยหัฐโกวิทนี่ปีนี้หกสิบแล้ว
ยังดูแข็งแรงยังดูหล่ออยู่เลยเห็นหน้าเห็นตาทุกคนร้องอ๋อแน่นอนเล่นหนังเล่นละครมาแล้วมากมายค่ะ
ผลงานหน้าจอก็มีเยอะนะพอมีเวลาว่างพี่เอบอกว่าไม่ขออยู่เฉยดีกว่า
จับมือกับภรรยานี่แหละเปิดร้านเลยไข่กระทะริมทางบายเจ๊ป้อ
ขายอยู่ที่จังหวัดระยองนั่นเองคุณผู้ชม
พี่เอเนี่ยขนมาเลยสารพัดเมนูที่ขายเอามาโชว์ให้เราดู
มีทั้งชุดอาหารเช้าไข่กระทะก๋วยจับยวน
ผัดอเมริกันข้าวต้มปลาอาหารตามสั่ง

ขายมา สามสี่ ปีแล้วพี่เอบอกไปไปมาระยองกรุงเทพนี่นะ
เวลามีถ่ายละครด้วยอะไรด้วยสูตรอาหารที่ขาย
ช่วยกันคิดกับภรรยานี่แหละค่ะกันเอง
พี่เอบอกว่าตั้งแต่ขายมาแฟนหนังแฟนละครที่ยังจำกันได้
เวลาผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนกันสม่ำเสมอเลยค่ะ
บางคนก็มาขอถ่ายรูปถ่ายอะไรด้วย
เอบอกว่าก็ชื่นใจอยู่เหมือนกันที่แฟนยังจำกันได้

ผลตอบรับอะไรดีไหมครับ?
ดีฮะส่วนใหญ่เขาก็จำได้จำได้เลย

เรามีทั้งขนมปังมีทั้งไข่มีทั้งหลายหน้านะคะ
ไข่กระทะเรามีแบบโรยชีส

นี่บอกเราได้เราสามารถทำตามที่คุณออเดอร์มาได้นะครับ

มีทั้งออมเล็ตไข่คนไข่กวน
ใครผ่านไปผ่านมายองก็ไปหากันได้นะ